มดเป็นงานจักษานของเล่นที่เรียนแบบรูปร่างของสัตว์ตามธรรมชาติ
เน้นการสารให้เห็นเป็นรูปร่างเรียนแบบตัวมดอย่างเด่นชัด
โดยจะใช้วิธีการสารเป็นหลักและเน้นการสารให้แน่น
เพื่อทำให้เห็นเป็นรูปร่างลำตัวของมดอย่างเด่นชัด
เติมแต่งความน่ารักให้สมจริงมากขึ้นด้วยหนวดและขา
ซึ่งการจักษานเป็นรูปตัวมดนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก้าน
สามารถสารไว้เพื่อให้เด็กได้จับวางเล่นกับพื้นได้
เป็นลักษณะที่คล้ายกับตัวมดจริง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน